เมื่อเราไปจ่ายค่าปรับใบสั่งที่ตำรวจเขาออกใบสั่งมาเนี่ย
เงินจำนวนนี้ไปอยู่ที่ไหนบ้าง

คุณผู้ชมครับหลายคนก็จะเกิดคำถาม

เมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องราวของตำรวจ
บอกว่าตัวเองทำยอดใบสั่งได้ครบเกินเป้า

ก็เป็นเรื่องของการออดอ้อนอยากจะได้กินฟักทองบ้างล่ะ

เรามาดูกันนะครับว่าสัดส่วนของใบสั่ง
เวลาเราต้องไปจ่ายเงินค่าปรับเนี่ย

ข้อมูลจากพรบการจราจรทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ

ในจำนวนเงินหนึ่งก้อนที่เรานำไปจ่ายเนี่ย
จะแบ่งเป็นครึ่งครึ่งห้าสิบต่อห้า

ครึ่งแรกจะแบ่งจ่ายให้กับกรุงเทพมหานคร
ให้กับจังหวัดให้กับท้องที่ที่มีการออกใบสั่ง

ก็จะต้องมีการแบ่งแยกสัดส่วนไป สมมุติว่าใบสั่งเนี่ยเราต้องจ่าย สี่ร้อย บาท แบ่งออกเป็น สอง ขาเลยนะครับ ขาแรก สองร้อย บาท ส่งให้พื้นที่ส่งให้กรุงเทพส่งให้จังหวัด
ก็ว่ากันไปอีกหนึ่งส่วนอีกสองร้อยบาทเรามาดูกันนะครับ
บาทที่เหลือก็จะแบ่งเป็นรายได้แผ่นดินร้อยละห้า
คิดเป็นเงินก็ประมาณสิบบาทจากจำนวนสองร้อยบาท
ส่วนที่เหลืออีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท
ก็จะแบ่งเป็นเงินสนับสนุนฝ่ายปฏิบัติงาน
ซึ่งเงินส่วนนี้จะแบ่งให้ตำรวจผู้ที่ออกใบสั่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์
คิดเป็นเงิน หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท และแบ่งเข้าหน่วยเพื่อพัฒนางานจราจรอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
คิดเป็นเงิน เจ็ดสิบหก บาท สรุปง่ายๆนะครับ ทุกๆ สี่ร้อย บาทที่เสียค่าปรับการจราจร
จะแบ่งให้จังหวัด สองร้อย บาท เข้าคลัง สิบ บาท เป็นเงินรางวัล
แก่ตำรวจจราจรผู้จับปรับ หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท พัฒนางานจราจรอีก เจ็ดสิบหก บาท
หลักเกณฑ์นี้ก็เคยเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หลายครั้ง
จากประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน ว่าทำให้ตำรวจเนี่ยขยันจับทำยอดเพื่อเพิ่มรายได้
อีกส่วนหนึ่งก็โจมตีว่าเมื่อถูกหักส่วนแบ่งแบบนี้
ตำรวจจึงทุจริตเรียกรับเงินโดยไม่ออกใบสั่ง
เพื่อรับเงินเข้ากระเป๋าเต็มๆหรือเปล่า
ปัญหาใบสั่งกับตำรวจก็ยังคงเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึง
ถูกตั้งข้อสังเกตถูกตั้งคำถามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
นโยบายให้ตำรวจลดการตั้งด่านซ้ำซ้อน โดยเฉพาะบนถนนที่มีการจราจรแออัด
จึงให้ใช้กล้องตรวจจับการกระทำผิดกฎจราจร
เป็นหลักฐานที่ชัดเจนกว่าและออกใบสั่งออนไลน์ส่งตรงถึงบ้านแทน
ซึ่งสิ่งสำคัญนะครับทุกท่านคุณผู้ชมครับ
เราควรจะต้องเคารพกฎการจราจรไม่ใช่แค่เพียง จะป้องกันปัญหาการถูกออกใบสั่งเท่านั้น
แต่ทั้งหมดนี้เราทำเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะบนท้องถนนและก็ชีวิตของเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ